กลับมาในช่วงนี้โอ้โหปวดหัวคิดไม่ค่อยจะออกเลย
ต้องคิดอะไรทั้งนั้นคุณไม่มีเวลาให้คุณคิด
แต่มีเวลาให้คุณไปดูเพราะจะพาไปดูแบบจะเลย

กลุ่มชาวบ้านเขาแห่กันไปที่บริเวณป่าช้าบ้านแม่ใส
หมู่แปดตำบลแม่สายอำเภอเมืองจังหวัดพยาว
เพื่อที่จะเอาดอกไม้ทูบเทียนไปไหว้ขอเลขเด็ด
ใต้ต้นหางนกยูงบริเวณหน้าป่าช้า
หรือว่าชาปนสถานบ้านแม่สายร่องไฮ

พากันนำทูบเทียนเข้ามากราบไหว้กันมากมาย
เพราะเขาว่ากันว่าชาวบ้านเนี่ยมีคนถูกแล้ว
มีคนได้โชคได้ลาบกันไป
งวดติดกันมีความเชื่อแบบนี้

จากการไปจุดทูปใต้ต้นหางนกยูง
ติดต่อกันถึงสองงวดไปเลย
แล้วก็มองเห็นเลขที่ปรากฏอยู่ที่ทูบ

แล้วก็ยังมีชาวบ้านในหมู่บ้านถูกรางวัลติดต่อกันหลายคนด้วยนะคะ
ก็เลยทำให้ก่อนจะถึงวันออกรางวัลแบบนี้

งวดนี้ก็เห็นกันไปจะอย่างที่บอกแล้วค่ะ

เนี่ยที่เขาบอกว่าเห็นเลขที่ทูบมันเป็นแบบนี้
มันเป็นแบบนี้ดิฉันก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกัน
มันก็มีตัวเลขโผล่ออกมาจากทูบ
ชัดเจนเลยคุณผู้ชมก็ดูกันเอานะคะ

บางคนก็เอาปากกาจดใส่สมุดบางคนก็ถ่ายรูปเก็บไว้
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
อาจจะไม่ถูกตรงแต่ก็แล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมนะคะ

หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้ถูกตรงนี้แบบตรงเลย
อาจจะต้องดูกันต่อไปว่าเฮ้ยมันจะออกอะไร

ใช้วิจารณญาณในการรับชมอีกแล้ว
เดี๋ยวไปลุ้นกันผลสลากกินแบ่งรัฐบาล ใช้ในการเชื่อพวกเราด้วย
เราก็นำสีสันที่มันแบบว่าสนุกสนานของชาวบ้าน
เขามาให้ดูกันว่าแต่ละที่เขามีความเชื่อ
เขากราบไหว้กันยังไงเขาเชื่ออะไรกันบ้าง เชื่อ แต่ที่แน่เนี่ย

คุณผู้ชมหลายคนก็ส่งไลน์มาบอกเราหลายที่นะ
อย่างเช่นวัดเขาอังคารจังหวัดบุรีรำ
ทำบุญที่จังหวัดนครสวรรค์ตักบาทดอกข้าวพรรษาที่สระบุรีก็มีด้วย
ในเฟซบุ๊คแฟนเพจตลอดข่าวของเราก็มีมาเยอะเหมือนกันนะครับ
แล้วก็มีใส่ฟงเซลฟี่ถ่ายรูปตอนดูทีวี
มาฝากพวกเราด้วยน่ารักทั้งนั้นเลยนะครับ
มีน้องเฮเดแม่ฝนโอ้โหนี่ถ่ายรูปมา
น่ารักเลยทีเดียวคนนี้นี่นี่